ก็คือรัฐบาลเราพูดง่ายแหละเข้าใจง่าย

เงิน หนึ่งพัน บาท อยากให้เอาไปแบ่งปันความสุขกัน
ใช่ค่ะเอาไปใช้ในช่วงการท่องเที่ยวนะคะ

หลังจากนั้นรัฐบาลจะโอนเงินให้คุณคนละ หนึ่งพัน บาท แต่ระยะเวลาการลงทะเบียนเนี่ยมีค่อนข้างจำกัด คือ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน แต่แต่การรับเงินเนี่ยสำคัญ ใช่ ครับ

สำหรับประชาชนทั่วไปหรือผู้บริโภค
โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง

ท่านถึงไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้
ใช่เขาจะไม่ส่งแบงค์พันธุ์และส่งมาให้คุณที่บ้าน

เขาจะไม่ได้สุ่มนะในการให้คุณคุณต้องไปลงทะเบียนเอง

แอปพลิเคชันถุงเงินแล้วก็ไปลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้มีคนบอกว่ามันจะพอเหรอ

ขยายไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าไม่ขยาย

ให้แค่นี้พอนะ ยี่สิบห้า กันยายนถึง สิบห้า พฤศจิกายนเท่านั้น
ช่วงสัปดาห์แรก อาจจะเต็มอัตราแล้วนะ
ฉันมองว่าระบบอาจจะล่มได้นะ

แต่สรุปแล้วก็ได้วันละหนึ่งล้านคนเท่านั้นนะคะ
ส่วนเรื่องของการขยายเวลานายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า
ตอนนี้มีร้านค้าทั่วประเทศมาลงทะเบียนกับมาตรการนี้แล้วนะคะ
ด้วยการให้บริการ สามหมื่นสองพัน ร้านค้า
ร้านอาหารและร้านค้าอย่างละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ร้านค้า
และโรงแรมอีกประมาณ สองพัน แห่งด้วยกัน

ผู้ประกอบการเองเขาเริ่มลงทะเบียนกันในแอปพลิเคชันถุงเงิน
เขาถึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้
เพราะว่าถ้าเขาไม่ลงทะเบียนนะผู้ที่ได้เงินไป หนึ่งพัน บาท
ก็จะไม่สามารถนำไปใช้กับร้านค้าที่ไม่ได้ลงทะเบียนได้
มันเชื่อมโยงกันเป๋าตังถุงเงินจำสองคำนี้ให้ดีนะคะ
นอกจากนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่ายังไม่มีแนวคิดนะ
ที่จะขยายระยะเวลาดำเนินการมาตรการนี้
โดยประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ
จันทร์หน้าจันทร์ที่ยี่สิบสามกันยายนถึงสิบห้าพฤศจิกายน
สามารถใช้สิทธิ์พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยทำตามขั้นตอนนะ

ใช้ได้ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
โดยรัฐมนตรีมองว่าก็ต้องการให้เม็ดเงินลงสู่ระบบเศรษฐกิจ
ให้เกิดการหมุนเวียนในช่วงเวลาดังกล่าว
และเพื่อให้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการมากขึ้น
เรื่องนี้ธนาคารกรุงไทยได้แก้ไขระบบการรับสมัครนะคะ
โดยให้ร้านค้าที่เป็นร้านทงฟ้าประชารัฐ
มีการติดตั้งเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์

แต่ ธงฟ้าไม่ต้องสมัครนะเข้าร่วมได้แบบอัตโนมัติเลย
หากเป็นร้านค้าที่มีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่กำหนด

โดยกรุงไทยเองก็จะนำเข้าข้อมูลระบบให้อัตโนมัติ
และดาวน์โหลดแอปถุงเงินได้ทันที
คือผู้ประกอบการเขาเข้าร่วมโครงการกันแล้ว
เขาก็ไปลงทะเบียนกันแล้วตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็จะหมดสิทธิ์สำหรับผู้ประกอบการที่ไปลงทะเบียนในแอปถุงเงิน
สรุปจำนวนของผู้ประกอบการของร้านค้ามาตอนนี้
ก็น่าจะเลขเกือบจะคงที่แล้วนะตัวเลขนะฮะ
ด้านนายประสงค์ภูณธเนศประหลัดกระทรวงการคลังชี้แจงนะคะ
บอกว่าข้อมูลทั้งหมดในโครงการมันไม่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากร
ดังนั้นจะไม่มีการถูกเรียกเก็บภาษีอย่างแน่นอนบางคน
คือตอนนี้ร้านยังไม่ได้เข้าระบบ
กลัวว่าถ้าลงทะเบียนถุงเงินปุ๊บเอาเข้าระบบเลย
รายได้เอ้าสรรพากรรู้เลย
เดี๋ยวสรรพากรจะมาตรวจสอบอีกนะฮะ
ประมาณนั้นนะคะบอกว่ายังไม่ได้ผูกเนื่องกันนะคะ
อันนี้เป็นในส่วนของมาตรการชิมช็อปใช้ใช่ไหมคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของดราม่ากันบ้าง
ราม่าในโลกโซเชียลเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเนี่ยเขามีการนำไปแชร์ภาพ
เงินที่ได้รับจากบัตรเนี่ยมีการนำไปซื้อ ไอโฟน
หรือว่าตั้งวงดื่มเหล้า เนี่ยค่ะแบบนี้คือเรื่องนี้ทางผู้อำนวยการ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับ
บอกว่าเป็นเพียงแค่คนกลุ่มน้อย
หากมีการจำกัดสิทธิ์ไม่ให้มีการถอนเงินสดได้
อาจจะเกิดผลกระทบกับผู้มีบัตรส่วนใหญ่
ที่เขามีความจำเป็นจะต้องใช้เงินสด
ในการบรรเทาภาระการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

กระทรวงการคลังมีเกณฑ์ในการคัดกรองผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว
แต่จะปรับปรุงเกณฑ์การคัดกรองเพิ่มเติม
โดยจะนำข้อมูลของบุคคลในครอบครัวมาร่วมพิจารณาด้วย
จากเดิมนี่นะเขาจะตรวจสอบเกณฑ์รายได้
ครับ ทรัพย์สินทางการเงิน และที่อยู่อาศัยของผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้น
ก็อาจจะมีการเพิ่มมาตรการในการคัดกรองมากขึ้น อ่านะฮะ
ส่วนสำหรับมาตรการที่บอกไป
เงิน หนึ่งพัน บาทเอาไปเที่ยวกันอย่าลืมนะครับ
คุณเข้าไปในแอปเป่าตังค์นะฮะ
ว่าพอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีขั้นตอนตามมา
ใช่แล้วก็โหลดเกี่ยวกับเรื่องของถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนเอาไว้

ที่เราต้องรู้ว่าโคต้ามีวันละหนึ่งล้านคนนะครับ